คุณผู้ชมฮะเรามาดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายเนี่ยตัวเองเป็นผู้ชายนะ
แต่ไปอยู่ในห้องน้ำผู้หญิง
แล้วทำไมรู้ไหมฮะปีนดูห้องข้างซึ่งเป็นผู้หญิงเขาทำธุระส่วนตัวอยู่
แต่อย่างที่บอกว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้ตอนผู้ชายคนนี้เดินไปที่ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ
อ่านี่คุณผู้ชมฮะเห็นผู้ชายเสื้อสีชมพูคนนี้ไหมฮะ
แล้วก็คลุมด้วยเสื้อสีดำข้างนอกนี่ตอนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ
แล้วมุมนี้จะเห็นนะผู้หญิงกับผู้ชายเขาเดินมาด้วยกัน
ห้องน้ำผู้หญิงเข้าถึงก่อนห้องน้ำผู้ชายก็ต้องเดินไปอีก
แต่นี่ผู้ชายเสื้อชมพูคนนี้อยู่เลี้ยวขวาเข้าห้องน้ำผู้หญิง
สักพักในห้องน้ำผู้หญิงมีเสียงกรี๊ด แล้วก็วิ่งออกมานะ
ผู้ชายวิ่งออกมานี่ผู้ชายเสื้อขาววิ่งมาดูว่าผู้หญิงเกิดอะไรขึ้นนะ
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจนนะฮะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ผู้หญิงอายุสามสิบแปดปีเป็นผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะครับ
บอกว่าโอ้โหตอนนั้นเธอก็ ทำธุระอยู่ในห้องน้ำ
ปรากฏว่าเห็นใบหน้าของผู้ชายคนนี้โผล่อยู่โผล่อยู่ผ่านผนังมานะ
เธอตกใจเธอร้องกรี๊ดจากนั้นคนที่มากับเธอวิ่งเข้ามาช่วย
ส่วนผู้ชายคนนี้วิ่งหนีไปสุดท้ายคุณผู้ชมฮะไปแจ้งความครับ
แจ้งความและตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้ที่บ้านพัก
ในตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ผู้ชายคนนี้คือนายแจ็คอายุสามสิบเอ็ดปีนั่งหงอยเลยคุณตอนอยู่โรงพัก
เอาเสื้อคลุมหน้าคอตกฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุผมไม่ได้ตั้งใจไปแอบดู
เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจแล้วเข้าไปในห้องน้ำหญิงแล้วไปชะโงกดูห้องน้ำเขา
ทำธุระของผมผมก็เข้าห้องน้ำของผม
แต่ทีนี้พอเห็นผู้เสียหายกำลังเดินเข้าห้องน้ำ

ผมแค่อยากรู้อยากเห็น

หวังจะเข้าไปแค่แค่ดูแค่ดู

แค่ดูเพราะอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นเองนะฮะ

แต่ทีนี้เพราะเอิญว่าเห็นผู้หญิง
ก็เลยเดินตามเข้าไปครับ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับทำไมถึงเข้าห้องน้ำผู้หญิง อืมอยากรู้อยากเห็นนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบครับ อ่าเนี่ยฮะสุดท้ายจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วฮะฐานกระทำอนาจารย์คุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดฉะเชิง

เขาไม่ได้เอามือถือไปถ่ายดังนั้นจึงไม่มีคลิป
อะไรของผู้เสียหายนะครับเพราะว่าทั้งสอบปากคำแล้วทั้งดูหลักฐานแล้ว